ตอนที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุดตอนที่สุด
ข่าวเช้าหัวเขียวช่วงนี้ดูความคืบหน้านะคะ เกี่ยวกับกรณีคนร้ายค่ะ บุกเข้าไปยิงกำนันเตี้ย เป็นกำนันในอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย เป็นกำนันหญิงคนเก่ง พิทักษ์ผลประโยชน์ของชาวบ้านเนี่ยนะคะ ชาวบ้านเขาบอกแบบนี้เนี่ยนะคะ ก่อเหตุไปเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ผ่านไป สิบหก วันเมื่อวานนี้ตำรวจนำตัวขบวนการ

ประสิทธิ์ติดต่อไปที่มือปืนมือปืนชื่อว่านายธนภูมินายธนภูมิมาก่อเหตุสังหารกำนันเตี้ยด้วยค่าจ้าง สองแสน บาท โดยตอนนี้มีการโอนเงินค่าจ้างให้นายธนภูมิไปแล้วนะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทส่วนอีกหนึ่งคนที่เกี่ยวข้องกับขบวนการนี้ชื่อว่านางสาวพนิดาจุนเด่นเป็นภรรยาของมือปืนเป็นคนรู้เห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเป็นคนช่วยหลบหนีด้วยส่วน

ที่บ้านของกำนันเตี้ย หลังจากที่เขาก่อเหตุเข้าไปยิงกำนันเตี้ยในครัวจนเสียชีวิต นอกจากนี้พื้นที่อื่นๆก็ต้องไปทำด้วยนะคะ ก็คือเส้นทางการหลบหนี จุดทิ้งรถจักรยานยนต์ จุดที่เขาไปทิ้งคืออ่างเก็บน้ำห้วยสักคลองใหญ่ และทุกๆพื้นที่ค่ะ มีประชาชนให้ความสนใจมาดูแผนเป็นจำนวนมาก เพราะว่ากำนันเตี้ยเป็นกำนันนักพัฒนานะคะ ฟัง เสียงแล้วก็ดูบรรยากาศหน่อย ค่ะ

แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องกันไว้เนี่ยนะคะก่อนหน้านี้สามีผู้ตายอยากให้มือยิงเนี่ย ไปขอขมาต่อหน้าภาพของกำนันเตี้ย
พอถามเข้าไปว่าเขาจะไปขอขมาไหมเขาปฏิเสธค่ะเขาปฏิเสธที่จะไปขอขมาต่อหน้ารูปกำนันเตี้ยและก็ยังไม่ขอขมาต่อญาติผู้ตายด้วย
ส่วนการทำแผนเมื่อวานนี้นะคะบอกไปแล้วค่ะ
มือปืนไปคนเดียวเพราะว่าคนอื่นในทีมอีกสี่คนปฏิเสธ
แล้ววันนี้เองเจ้าหน้าที่จะนำตัวผู้ต้องหาทั้งห้าคนนะคะ
ฝากขังต่อสารจังหวัดน้องคายโดยแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
โดยไตรตรองไว้ก่อนค่ะส่วนฝากฝั่งของครอบครัวกำนันเตี้ยเนี่ยนะคะ
นายพิเดชวงศิริสามีบอกว่าพอรู้เรื่องทั้งหมด
ขบวนการทั้งหมดตกใจมากตกใจเพราะมารู้ว่าคนจัดหามือปืนที่มาฆ่าเมียตัวเอง
คนในหมู่บ้านเดียวกันแท้คนคุ้นเคยแท้
ไม่มีความโกรธแค้นกันทำไมถึงมาทำกับพันรยาได้ถึงขนาดนี้

ที่ผมเสียใจมากที่สุดทำไมถึงฆ่าเมียผมเท่านั้นเองครับ
จะคุยอะไรกับผู้จ้างวานจะถามอะไรเขาเอาผู้จ้างวานนะ
ผู้จ้างวานเนี่ยนะในลักษณะแบบว่าผมรู้จักเนี่ย
ทำไมถึงทำกับเมียผมแบบนี้ครับ
ทุกครั้งที่สามีกำนันเตี้ยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าว
นะคะก็ร้องไห้แบบนี้อยู่ตลอดเลยนะคะ